น้องเขาเข้าไปทำอะไรครับนะ อืม ไปเจอ อาบน้ำค่ะ

สลบทั้งสองคนเลยไม่รู้สึกตัวเลย อืม
ไปเจอเป็นสภาพยังไงครับน้องเขา
สลบทั้งสองคนและหนึ่งสิบตัว
มดรดิโน้ย
ก็ตอนที่มีลูกคนเล็กอยู่ด้วยไงสี่เดือนจะพาแกมาอาบน้ำเพราะมันจะมืดแล้วมันจะหนาวเนาะที่เนี่ย มันเริ่มเย็นแล้วก็เลยจะพามาอาบน้ำ
แต่พอมาถึงประตูไม่เปิด ก็เลยเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ แล้วห้องน้ำของเรามันมีจุดอันนั้นที่มันแกะได้ไง ก็เลยลองแกะดูแล้วก็เห็นขานอนสลบทั้งสองคนก็เลยพังประตูไปเลย อืม
เวลาไห้พอใส่เวลาที่ไห้หน่อย
ในในตัวมาตรการเนี่ยนะครับอ่าหนึ่งนะครับ ทุกรีสอร์ทเนี่ยที่อยู่บนบน
ดอยนะครับ จะต้องมีพัดลมดูดอากาศ ถ้าเกิดใช้ก๊าซชนิดนี้ต้องมีครับ
หนึ่งต้องติดหนึ่งห้องต้องติดสองจุดครับ จุดแรกคือติดที่ห้องน้ำ จุดที่สอง
ก็ต้องติดที่ห้องนอน เพราะเมื่อสักครู่ที่เราเข้าไปเราก็จะเห็นนะครับ
พอเอ่อมันเอาก๊าซเสียพัดลมดูดอากาศเอาก๊าซเสียจากห้องน้ำออกมา มันออก
พามันนอกห้องแล้วมันไปเข้าห้องคนอื่นไงเพราะฉะนั้นห้องคนอื่นเนี่ย
ต้องมีติดพัดลมดูดอากาศในในห้องที่เขาเป็นเตียงนอนปกติด้วยเพราะฉะนั้น
เนี่ยในหนึ่งห้องเนี่ยอาจจะต้องมีมาตรการว่าติดสองจุดครับ
นะครับก็คืออยากให้ทางอำเภอช่วยว่าในห้องนอนนะครับ
กับในห้องน้ำต้องบังคับเลยแล้วก็ยังไงครับหมายความว่าเราเปิด
ไฟแสงสว่างขึ้นมาเนี่ยจะต้องพัดลมดูดอากาศก็ติดโดยอัตโนมัติ
พร้อมกับไฟแสงสว่างนะครับนะครับแล้วก็ต้องมีป้ายเตือนด้วยนะครับ
ถ้าเกิดพัดลมไม่ติดหรือแสงสว่างไม่ติดจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนการอาบน้ำทุกครั้ง นะครับ
เนาะอ่ากับอันที่สองนะครับผู้ประกอบการเองเนี่ยจะต้องเตรียมนะครับ
ออกซิเจนกระป๋อง ตัวออกซิเจนกระป๋องเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามในตลาดออนไลน์เนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นเจอกรณีที่เป็นลมหมดสติไปเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยเขาเบื้องต้นได้ก่อนที่จะส่งพบแพทย์